ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวร้อนอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับข่าวนี้สืบเนื่องมาจากกระแสการคุกคามสัตว์ป่าและกัน
จนทำให้เสือดำเนี่ยตายไปนั่นเองนะคะที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนติดตามข่าวนี้กันเยอะเลยหลายคนบันเทิงรวมไปถึงคนทุกกลุ่มนี่แหละ
ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้นะคะรวมไปถึงวงร็อกอย่าง Retrospect เอง
ไม่ขออยู่เฉยค่ะคุณผู้ชมขอประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ต จี สิบเก้า เนี่ย
เรียกหาความยุติธรรมให้กับเสือดำด้วยค่ะ
ตามที่เขาว่าเลยนะคะก็ตามหาคนรวยล่าสัตว์เนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็ยังโพสต์ระดมกลุ่มแฟนคลับตอนนี้ได้กว่าสี่หมื่นคนแล้วนะคะ
เพื่อต้องการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองพร้อมแท็กไปยังผู้บริหารของค่ายต้นสังกัดค่ะ
ภายหลังก็ได้รับการตอบรับไปในทิศทางเดียวกันเนื่องจากว่าตอนนี้มีรายชื่อ
สำหรับคนที่เห็นด้วยกับการไม่เห็นด้วยในการฆ่าสัตว์ป่าแบบนี้นะคะ
ทะลุไปสี่หมื่นคนแล้วภายในเวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะ
หลังจากนั้นค่ะสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ขอรวบรวมแฟนคลับที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ซึ่งต่างก็เข้ามาโพสต์รูปภาพรวมไปถึงข้อความ
ส่งกำลังใจให้กันและกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ
บันเทิงไทยรัฐมาด้วยรายละเอียดจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังพี่เขาหน่อยค่ะ
ส่วนตัวแล้วจริงๆผมผมโตมากับสัตว์เลี้ยงแทบทุกชนิด ผมมีสัตว์เลี้ยงเยอะมากๆ แล้วก็ คลุกคลีอยู่กับพวกมัน แล้วเราก็ชอบดูแบบตอนเด็กเราก็ชอบดูสารคดีมากๆ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเดือดต้องร้อนกับทุก ๆ อย่างไม่ใช่แค่เสือดำคือเราเห็นหมา จรจัดที่ถูกทำร้ายหรือเป็นแมวหรือเป็นอะไรก็ตาม แต่พอมันเป็นเสือดำมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่คุ้มครองแล้วมันมันเหลืออยู่ไม่เยอะ
คิดว่ามีวุฒิภาวะสูงในสังคม
คิดว่าจะเป็นคนที่สามารถขับเคลื่อนสังคมไปในทิศทางที่ดีได้อะไร
กับการจะต้องมาล่าสัตว์อย่างเงี้ย
มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้อะ

ส่วนรายละเอียดการจัดคอนเสิร์ตต่าง
สำหรับใครที่เห็นด้วยกับ เรื่องราวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น
ปลุกจิตสำนึกปลุกกระแสสังคมให้คิดกันใหม่ด้วย
ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์นี่แหละไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมว

คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพรากชีวิตของมันนั่นเอง
ใช่ค่ะต้องบอกว่าชีวิตใครใครก็รักนะคุณ
แต่ชีวิตเล็กเขายังรักชีวิตของเขาเองเลยนะคะ